ตกใจมากเพราะเพื่อนที่พม่าก็มาบอกมดดำตอน

ก็ไปดูบ่อยเขาบอกว่าเฮ้ยเขาก็แปลกเนาะ
เขาก็บอกว่าให้เตรียมของไว้เดี๋ยวน้ำจะท่วมอะไรอย่างนี้
แล้วเขาก็ออกมาปุ๊บให้เอาเสื้อผ้าไปบริจาคให้หมดเลย
แล้วก็ตีสี่ก็ยังเข้าห้องน้ำอยู่แล้วก็หลับไปเลย
ก่อนจะเสียชีวิตแล้วก็ก็แปลกอย่างตามข่าวแล้วฮะ
บอกเขาเห็นคนมารับเขาแล้วนะเขาเห็นคนมารับเขาแล้วอะไรอย่างเงี้ย
สิบกว่าปีอะก็ตอนนั้นพ่อมันก็ไปกับพ่อ

สิบ สี่สิบเหรียญอะไรอย่างเงี้ย
ก็ถ่ายแบงค์พ่อส่วนใหญ่เมื่อก่อนเด็กๆเราก็ยังไม่ค่อยเท่าไหร่จนมาโตขึ้นเนี่ย
ก็เคยดูไว้เมื่อสิบปีแล้วเชื่อไหมว่า
ปีหลังว่าจะจะจะจะจะ

ก็คนอื่นเอาไปดูหมดเลยเดี๋ยวให้พ่อไปดูให้หมอเสงไปดูให้คนนู้นคนนี้ไปดูอะไรอย่างเงี้ย
จนในที่สุด ไม่ได้ดูอีกแล้วอะ มัวแต่จะแล้วก็ไม่ได้ดูอีกแล้ว
พี่หนุ่มกัญชัยเองที่จริงก็กะพี่หนุ่มเดี๋ยวเราไปดูกันสองคนนะอะไรอย่างเงี้ย
ก็จะแล้วก็ไม่ได้ไปแต่ พ่อแล้วก็มีหมอเสงแล้วมีภรรยาหมอเสงก็คือรอบนั้นเป็นคุณพ่อคนเดียวที่รู้ ตัวพี่มดดำ
ไม่ได้ดูเพราะว่าเขาให้คิวได้แค่นั้นไงตัวเอง
ก็ดูตรงหมดกับพ่อแล้วจนเมื่อเดือนที่แล้วนะรุดเนาะ
เดือนที่เราก็ยังได้คิวอยู่ก็ให้เพื่อนไปดูหมดเลยแล้วตัวเองไม่ยอมไปดูอะไรเงี้ย แสดงว่าก็มีการแนะนำคนที่รู้จักใกล้ชิดเยอะพอ
คือมดดำอาจจะไม่ได้ราคาไม่ต้องผ่านนายหน้าอะไรเงี้ยมันก็ไม่ได้แพงมากอะไรเงี้ย ก็ ก็ดีแต่
เขาดูมะดำเมื่อสิบกว่าปีที่แล้วเขาก็ดูมาตรงเหมือนกันนะ
เขาก็บอกว่าแม่นแม่นกันพอตัวเลยล่ะแม่นกันมาแต่ตัวมดดำเองก็ แม่นไหมหรอ

ไม่รู้ว่าตัวเองดูเยอะซะจนแบบไม่รู้อะ
นึกออกป่ะมันตัวเองดูหลายหมอเหลือเกินอะ

แต่ถามว่าเออ เราก็เคยตามติดกับเขาเหมือนกัน
แล้วก็เคยรู้สึกว่าเออทำไมคนถึงอยากดูกัน
จนมีโอกาสไปคุยกับพี่ตะนิรติศัย

พี่ตะเนี่ยเป็นคนที่เชื่อแบบพี่ตะทำไมพี่ตะพี่ตะนี่เป็นศิษย์ก้นกุฏิของอีทีสามารถเอาอีทีมาเมืองไทยได้เป็นคนเดียวนะฮะ
ชีวิตอีทีเลยนะ แล้วยังไม่ได้ on air ที่ไหนเลยเงี้ยมันเพิ่งได้ดูก็เออตรงจริง ฮะ ยังไม่ได้เขาบอกพี่ตาไม่สบายอยู่ อืม ครับ เราได้คุยกับพี่ตาไหมว่าอาจจะมี อ๋อ พี่มดดำรู้สึกว่าการสูญเสียครั้งนี้มันแบบยังไงบ้างครับ ชีวิตไม่แน่เนาะ เขาเขาไม่ได้ป่วยไม่ได้อะไรเลยแหมตัวเองก็ อืม

คนทั่วไปแต่ก็เราก็ดูสิว่าเขาก็อยู่มาตั้งนานห้าสิบแปดปีอะ
อยู่ดีบทจะไปก็ไม่แน่นอนอะหมอดูยัง
อืมแล้วเคยเพื่อนเพื่อนนักแสดงวงการในวงการเคยมีมาเล่าให้ฟังบ้างครับบ้างไหม
ก็เยอะเพื่อนก็ไปกันเยอะอะสมมุติใครไปมะดำก็ส่วนใหญ่
เออไปก่อนเถอะเพราะฉันไปพม่าตลอดอยู่แล้วอะไรเงี้ย
อีปุ๊กโกะก็ไปกับเพื่อนมาดำเนี่ยแหละอีปุ๊เออไอ้ปุ๊กโกะยังได้ดูเลย
เอาง่ายๆนับภาษาอะไรแต่ฉันกระชาผ้าไม่เคยได้ดูเลยไปสามสี่ปีเนี่ย
ให้คนอื่นดูไปหมดเลย ไม่เป็นไรหรอกดูไว้เพราะเราเคยดูไว้นานแล้วอะไรเงี้ย
อย่างเงี้ยปีนึงจะต้องไปดูกับอีทีครั้งหนึ่งนะ แล้วก็เขาจะเขียนไว้เลยทั้งปี
พี่นวัดจะเป็นยังไงบ้างเราก็ถ้าจะถามจริงๆว่าคน
ได้ดูหมูพิมปากาอย่างนี้ได้ไปดูมา

หนึ่งพี่มดดำมันยากเย็นขนาดไหนกว่าจะได้ดูกับเขา
ทั่วทั่วไปเลยนะสำหรับคนทั่วไปหรือว่าบุคคลที่มีชื่อเสียง

อย่างมดดำรุดเวลาที่เขาจะให้คิวเขาจะบอกเลยเนาะ

นักการเมือง
นักการเมืองดาราก็ไปเยอะแต่เขาไม่มีใครมาไม่มีคนไปพูดถึงอะไรอย่างเงี้ยมากกว่า

พี่สาวเขายังให้คิวมาอยู่เลยว่าจะมาไหม

เออ ก็ถือว่าเป็นเรื่องน่าเสียดายสำหรับเรา

จะมีบินไปร่วมงานทางนู้นไหมครับ

เพราะก็ให้หยุดรายการไหมล่ะคะ